ตรงว่าสังคมไม่ได้ให้การยอมรับครับ

ถ้าถามตรงก็ต้องบอกว่ามันก็มีนะคะ
ก็มีลักลอบเปิดมีการทำธุรกิจอื่น

นำมาซึ่งปัญหาหลายเรื่องที่ตามมา

เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้นะคะจากรายงานพิเศษของทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ ย้อนไปในอดีต ผู้คนส่วนใหญ่จะรู้จักสถานที่ค้าประเวณีหรือซ่อง จนเป็นที่รู้กันในหมู่
เที่ยว แต่ในปัจจุบันการค้าประเวณีในรูปแบบซ่องได้เริ่มเลือนหายไปจากสังคม แต่ก็ยังไม่หมดไปเสียทีเดียว ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงสำรวจซ่องแห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรี

อาคารสองชั้นอยู่ห่างจากถนนประมาณหนึ่งร้อยเมตร

นั่งรอกลุ่มลูกค้ามาเลือกใช้บริการ

ถึงห้าร้อย บาท และเมื่อตกลงราคากันเรียบร้อย
พนักงานบริการหญิงจะพาขึ้นไปยังชั้นสองของอาคาร
ซึ่งมีห้องสำหรับปฏิบัติกามกิจอยู่ประมาณห้าห้อง
ลักษณะเก่าสุดโทรมมีเพียงที่นอนหมอนและถุงยางอนามัย
พร้อมกับบอกรายละเอียดการให้บริการ
สิบนาที นี่จับเวลาเลยปะเนี่ย ใช่ค่ะ ได้เท่าไหร่เนี่ย ขึ้นมาปุ๊บเขาก็จับปั๊บแล้วพี่อะเวลา ถ้าเสร็จไวก็ให้หลายน้ำ ได้กี่น้ำเนี่ย จริงไหม
การค้าประเวณีแม้จะสร้างรายได้อย่างงดงาม
แต่เป็นอาชีพที่สังคมมองว่าเสื่อมซาม
และเปิดโอกาสให้เจ้าหน้าที่บางกลุ่มเข้ามาฉกฉวยเรียกรับผลประโยชน์
จนทำให้เกิดขบวนการจ่ายค่าคุ้มครอง
โดยมีแมงดาคุมซ่องที่หากินบนเรือนร่างของผู้หญิง
และพัฒนาไปสู่การค้าประเวณีรูปแบบอื่นๆ
เชื่อไหมคะ พันห้าเท่าไหร่ครับผม

ชั่วโมง ทำอะไรบ้างครับ เล่นๆนะคะ

และนี่เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการค้าประเวณีสามคน
ในทุกค่ำคืนบนถนนกำแพงเพชรเจ็ดซึ่งอยู่หลังโรงแรมแห่งหนึ่ง
จะมีพนักงานบริการหญิงหรือโสเพณี
แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าน้อยชิ้นอวดเรือนร่าง
ยืนเรียงรายรอลูกค้ามาซื้อบริการ
ซึ่งพนักงานบริการหญิงจะมีทั้งแบบที่หาลูกค้าเอง
และมีคนหาลูกค้าให้ ซึ่งราคาก็จะแตกต่างกัน
นอกจากนี้ยังมีการค้าประเวณีแฝงในลักษณะนวดแผนไทยนวดน้ำมัน
ที่ใช้ร่างกายของหญิงสาวนวดตามร่างกายของลูกค้า

รมณ์และซื้อบริการทางเพศ
โดยมีราคาตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทขึ้นไป
หรือการเปิดเป็นสถานบันเทิงในรูปแบบอาบอบนวด
ซึ่งเป็นที่นิยมของกลุ่มนักเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศ
เนื่องจากมีพนักงานบริการหญิงให้เลือกเป็นจำนวนมาก
และโปรโมชั่นต่างๆสำหรับลูกค้า
โดยเฉพาะถนนรัชดาพิเศษและถนนเพชรชบุรี
ที่สถานบันเทิงเหล่านี้ผุดขึ้นมาเหมือนดอกเห็ด
โดยมีพนักงานต้อนรับหรือที่เรียกว่าเด็กเชียร์แขกมาคอยแนะนำ
และเมื่อเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในการดำเนินชีวิตของมนุษย์
ทำให้เกิดการค้าประเวณีในรูปแบบใหม่
เป็นการค้าประเวณีผ่านโซเชียล
ซึ่งเข้าถึงผู้ใช้บริการโดยตรง
ร่วมแกะรอยติดตามการเข้าถึงในไทยรัฐนิวโชว์พรุ่งนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน